ถึงผู้กำกับการด้วยค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราวันนี้
ก็ไปที่นี่เลยค่ะสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังสถานที่แห่งนี้ล่ะค่ะที่ตำรวจติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึงเจ็ดนายด้วยกันก็พบว่าเจ้าหน้าที่เขาเอาแผงเหล็กมากั้นไว้ที่ประตูทางเข้า
ทางออกคือให้เหลือเพียงแค่ด้านเดียวก็คือด้านข้าง
ทีมข่าวไปถึงเนี่ยตำรวจเพิ่งจะไปรับหน้ากากอนามัยเจล

รวมถึงสิ่งของช่วยเหลือจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลมา
ตำรวจนายหนึ่งบอกว่าผลการตรวจเชื้อเพิ่งออกมาเมื่อวาน
แล้วก็ทราบผลว่าระดับผู้บังคับบัญชาติดเชื้อเกือบทั้งหมดค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีการรอผลการตรวจอีกหลายนายนะคะ
ยังไม่รู้ว่าไปรับเชื้อมาจากที่ไหน
ถึงแม้ว่าทุกคนจะมีการฉีดวัคซีนซีโนแวค
ครบสองเข็มแล้วก็ตามเนี่ยค่ะติดกันหมดเลยนะคะ
รายชื่อตำรวจที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านั้น
พบว่ามีระดับผู้กำกับการหนึ่งคนนะคะ
รองผู้กำกับการสามรองสารวัตรหนึ่งและผู้บังคับหมู่สองค่ะ
ล่าสุดพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยนะคะ
ในฐานะโฆษกบชนก็บอกว่าได้สั่งการ
ให้ตำรวจที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อกักตัว สามสิบเจ็ด นายค่ะ
แล้วก็แต่งตั้งพันธุ์ตำรวจเอกเกียรติคุณสนทิเนน
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกมารักษาราชการแทน
ในตำแหน่งผู้กำกับการสอนอพระราชวัง
แล้วก็ให้สารวัตรแต่ละสายงาน
มารักษาราชการแทนในตำแหน่งที่ขาดหายไป
เนี่ยค่ะต้องมาดูที่นี่อีกที่หนึ่งนะคะ
ซึ่งท่านก็บอกว่าเชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ของประชาชนในพื้นที่แต่อย่างใดค่ะ
อีกจุดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ลำปางคุณนัทพงศ์

อยู่ที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีในอำเภอเมือง
ตรงนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีทั้งนักเรียนประจำนะคะ

แล้วมีตั้งแต่ระดับชั้นอนุมานไปจนถึงมัธยมปลายเลย
ปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเอ็ด รายค่ะ
เป็นครูสองนะคะแล้วก็เป็นนักเรียนสามสิบเก้าราย
เข้ารักษาภายในโรงพยาบาลสนามภายในโรงเรียน
แล้วขณะเดียวกันก็ทำให้มีนักเรียนที่มีความเสี่ยงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ คน
ก็ต้องให้แยกกักตัวในบริเวณที่กำหนดนะคะ
โรงเรียนตอนนี้ก็กลายเป็นโรงพยาบาลสนามไปด้วยนะคะ